เมื่อกี้ไฟไหม้บ้านต้องระแวดระวังกันไปแล้ว
ทีนี้ไฟไหม้รถเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด

จะพาไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสิน
สองพ่อลูกเนี่ยค่ะเขาขับรถกระบะไปจอดหน้าโรงเรียน

ระหว่างรอก็จอดรถติดเครื่องเอาไว้
สักครึ่งชั่วโมงจู่เกิดไฟลุกบริเวณห้องเครื่อง

ก็ต้องเรียกตำรวจให้เข้ามาช่วยดูมาระงับเหตุคุณผู้ชม

มันมาจากตรงยางมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
แล้วไฟก็ลุกไหม้อยู่แบบนี้คุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนพิลมด้านหน้าโรงเรียนอนุกูลนารีเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะ
เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานที่ผ่านมา
หมายเลขทะเบียนก็คือ บใบไม้นหนู หกเจ็ดสามหนึ่ง กาฬสินธุ์
จอดอยู่ข้างทางแล้วก็มีเพลิงลุกไหม้บริเวณห้องเครื่อง
รวมถึงยางรถด้านหน้าฝั่งคนขับด้วย
อาสากู้ภัยได้รับแจ้งก็ต้องใช้ถังดับเพลิง
ไปฉีดควบคุมเพลิงที่กำลังลุกไหม้อยู่แบบนี้
จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลเมืองกาลสิน
เข้าพื้นที่ฉีดน้ำใส่ห้องเครื่องยนต์แล้วก็รอรถนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบสิบนาทีค่ะ
สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
ทีนี้ไปสอบถามคนขับรถกระบะก็เล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากอำเภอดอนจาน
จะไปส่งลูกที่กำลังจะไปเข้าค่ายลูกเสือกับทางโรงเรียน
ขณะขับรถมาเนี่ยก็ไม่พบอาการผิดปกติอะไรของรถคันนี้เลย
แต่เมื่อมาจอดหน้าโรงเรียนระหว่างรอเนี่ยก็จอดรถ
แล้วก็ติดเครื่องยนต์เอาไว้ก็นั่งรออยู่กับลูกอะค่ะ
เดี๋ยวพร้อมก็คงจะลงจาก รถไปในโรงเรียน
ระหว่างรอครึ่งชั่วโมงเนี่ยสักพักหนึ่งมันมีควันเนี่ยลอยออกมาจากบริเวณห้องเครื่อง
ก็เลยเปิดประตูรถลงไปดูค่ะ
เห็นไฟกำลังลุกไหม้เครื่องยนต์เลยค่ะ
รวมถึงยางรถยนต์ด้วยตกใจ
ตะโกนขอความช่วยเหลือและโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
ขอให้ทีมอาสากู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่มาพบคาดว่าสาเหตุเนี่ยมันน่าจะมาจากสายไฟภายในรถยนต์นะคะ

ก็เลยอาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรภายในห้องเครื่อง
เพราะดีนะคะว่าไม่ได้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตนะเนาะ
ค่ะแต่เห็นอย่างนี้ก็ตกออกตกใจเหมือนกันนะ

คนใช้รถใช้ถนนหรือว่าอยู่ในบ้าน